คุณผู้ชมครับทุกวันนี้เนี่ยธุรกิจขายเสื้อผ้าบ้านเรากำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
หลายคนก็หันมาประกอบธุรกิจเอง
จัดหาเสื้อผ้าแฟชั่นมาจำหน่ายมาขายกัน
ในราคาแตกต่างกันไป สไตล์แตกต่างกันไป
แต่ว่าจะทำธุรกิจประเภทนี้ให้ประสบความสำเร็จ
อย่างแรกต้องมองคือมองเทรนด์ตลาดให้ออก
มองว่าผู้บริโภคต้องการแบบไหน

ถ้าเกิดว่ามองออกมองขาดตีตลาดได้
รับรองว่ารายได้ต่อเดือนนะครับ

อยาก ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องมองตลาดก่อนดีไหมคะ?อยาก ได้ ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งนะต้องแปลกแล้วก็แตกต่างด้วย
ถูกต้องไปดูกันนะครับว่าวิธีการสร้างเงินสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนเนี่ยทำยังไง
กับรายงานพิเศษโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ

สเก็ตเสื้อผ้าพร้อมลวดลายถูกดีไซน์ลงบนกระดาษโดยทิพย์นัทถามาลา
วัย ยี่สิบแปด ปี เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้ามาลา
ทิพย์ณฐาบอกว่าที่เลือกทำธุรกิจเสื้อผ้าเพราะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
จึงใช้ความชอบนี้เป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจ
โดยลงทุนครั้งแรกไปประมาณ สามแสน บาทค่ะ
ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นแบรนด์จริงจังเท่าทุกวันนี้ค่ะ

ยอดขายที่ได้รับมันก็ดีมาก
หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจขายเสื้อผ้าคือการออกแบบดีไซน์
ที่ต้องศึกษาแนวโน้มของเทรนด์แฟชั่นเสื้อผ้าจากต่างประเทศ
ก่อนจะนำมาปรับใช้เพื่อให้สอดคล้องกับตลาดในประเทศไทยค่ะ
การดีไซน์เราก็จะดูตามเทรนด์ด้วยค่ะ

คือทุกครั้งที่ทำเสื้อผ้าเรามีการค้นคว้าคือเข้าห้องสมุดกันเลย

คือการดูตามเทรนด์แล้วก็ดูจากประสบการณ์การขาย
ก็ดูจากกลุ่มลูกค้าเราด้วยค่ะที่เราชื่นชอบ
ปัจจุบันการแข่งขันของธุรกิจเสื้อผ้ามีสูงมาก
แต่แบรนด์มาลาจึงหลีกเลี่ยงการทำเสื้อผ้าสีพื้น

ทำให้มีโอกาสถูกเปรียบเทียบทางราคา
ส่งผลต่อยอดขายได้
เรียบมันจะเยอะมากดังนั้นคู่แข่งจะเยอะมากแล้วก็มีโอกาสที่ร้านเดียวกันจะเกิดการแข่งขันทางราคาได้ด้วยเพราะว่าร้านที่หน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่าคุณภาพอาจจะต่างกันแล้วว่าราคาก็แตกต่างกันนะคะตรงนั้นลูกค้าก็จะมีทางเลือกว่าเฮ้ยชุดแบบเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะมีทั้งของแพงหลักร้อยถึงราคาหลักพันด้วยค่ะแต่ว่าทีนี้ของเราเมื่อเราทำลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ดังนั้น
ทำให้มีกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
นอกจากนี้นะคะจุดเด่นของการออกแบบลายผ้านะคะ
สังเกตว่าในลวดลายนะคะจะมีความเป็นลายทางตรงค่ะ
เพราะว่าทางแบรนด์นะคะต้องการที่จะให้ผู้สวมใส่นั้นใส่แล้วผอมเพรียวถูกใจสาวๆนั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ้าของแบรนด์ออกแบบมาใหม่แทนที่เกล็ดนางเงือกจะคว่ำลงตามธรรมชาติ
ก็แหงนขึ้นเพื่อทำให้คนใส่เสื้อผ้าลายนี้ดูรูปร่างเพรียวมากขึ้น ปัจจุบันทางร้านมี สอง ช่องทางการขายคือที่หน้าร้าน Terminal ทเวนตี้วัน และผ่านแฟน
จมาลา โดยแต่ละเดือนสามารถทำรายได้ไม่น้อยกว่า สามแสน บาทต่อเดือน
ทำให้เจ้าของมองว่าธุรกิจนี้แม้จะมีการแข่งขันที่สูงแต่ก็ยังไปได้ไกลค่ะ
ล่าสุดก็ได้แตกลายสินค้าทำเสื้อผ้าสำหรับวัยทำงานเพิ่มขึ้น
เชื่อว่าจะช่วยต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นด้วย
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คุณอัญชาลีสิริมั่วปกติแนวลุยนะ
วันนี้เธอมาแนวหวานก็ได้นะ ใช่ค่ะก็